ฉันพาไปดูคราวนี้ซื้อทองค่ะ
ไปซื้อทองที่ฝั่งสปลาวคนไทยนี่แหละ
ซื้อทองนะน้ำหนักยี่สิบบาท

รวมมูลค่าก็หกแสนกว่าบาทคุณผู้ชม

เช็คเด้งค่ะสั่งจ่ายเช็คเคลียริ่งเนี่ย
โอ้คลิปกล้องวงจรปิดร้านทองที่ฝั่งสปลาวเลยนี่

เพราะว่าร้านทองฝั่งนู้นเนี่ย
เขาร้องมาว่าคนไทยไปหลอกซื้อทองเขาจ่ายเช็คเด้ง
ใช่ค่ะร้านนี้คือร้านคำมาลัยที่หมู่บ้านโพง
สว่างใต้แขวงสุวรรณเขตนะคะ
ที่ทางฝั่งสปลาว
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ชายคนนี้พูดภาษาไทยชัดเลย
ชายวัยกลางคนเข้าไปซื้อทองแล้วก็จ่ายเงิน

โอนผ่านบัญชีธนาคารของไทย
เข้าบัญชีธนาคารของร้านทองจริง
แต่ทีนี้พอหลังจากลูกค้าซื้อทองไป
น้ำหนัก ยี่สิบ บาท รวมมูลค่า หกแสนกว่าบาทใช่ไหม
เขายกเลิกเช็คทีหลังไงเช็คเด้งสิคะ
เงินอะมันโอนเข้าบัญชีของร้านทองไม่สำเร็จมันก็เป็นลักษณะเหมือนกับ
เป็นมิจฉาชีพนั่นแหละเอาทองไปฟรี ถามว่าตอนนี้รู้เบาะแสหรือยัง ครับ
รู้ว่าเขาข้ามฝั่งไปยังจังหวัดนครพนมแล้วก็ต่อรถโดยสารไปที่สกลนคร
ทีนี้ก็เลยอยากจะเตือนภัยเรื่องนี้ด้วยนะคุณผู้ชมโอ้ยเป็นลักษณะมิจฉาชีพแบบนี้
แล้วนักข่าวของเรานะโทรไปถามเจ้าของร้านทองผู้เสียหาย
ที่ฝั่งสปปลาวเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ ว่าเนี่ยคนไทยเข้ามาแล้วเขาก็บอกเลยว่าจะชำระผ่านบัญชีธนาคาร
น้องสาวที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นคนทำธุรกรรมให้นั่งรอแป๊บนึงนะสิบห้านาที
ลูกค้าคนนี้บอกว่าอ๋อเสร็จเรียบร้อยแล้วทำธุรกรรมเสร็จแล้ว
ร้านก็ได้รับยอดบัญชีธนาคารไงมันมียอดเงินโอนเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
ร้านก็เลยไม่ได้เอกใจแล้วก็โอนทองไปให้ค่ะ
ทางเราก็ได้เช็กเบิ่งเนาะในแอป แล้วก็เห็นว่าได้รับยอดเงินตัวนั้นที่ตกลงกันไว้นะ
เข้าในบัญชีแล้วเรียบร้อย จึงได้จ่ายคำให้เพิ่นไปน้ำหนักยี่สิบบาท
แต่หลังจากนั้น อ่า เราได้พบว่า อ่า ยอดเงินที่ได้รับเข้ามาก่อน
อันนี้แม่นได้มีการออกจากบัญชีเราไปเนาะ และ
นี่ไงอันนี้คือฟังจากทางฝั่งร้านทองแล้ว ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอนะ
ฟังทางฝั่งลูกค้าที่ว่านี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ตำรวจอะ
ก็มีข้อมูลมาว่าคนที่ก่อเหตุคนนี้ชื่อนายรัชตะ
อายุหกสิบสองปีเป็นชาว เชียงราย ครับ
แล้วเขาเคยเปลี่ยนชื่อนามสกุลหลายครั้งตำรวจเนี่ยบอกนะ
ว่าเขาเคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาแล้วไปหลอกร้านทองแบบเดียวกันเนี่ย
ไม่ได้ไปหลอกที่สปปลาวนะหลอกที่สุรินทร์ก่อนหน้านี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ให้ตำรวจช่วยตามตัวต่อนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ควบคุมตัวให้ได้ก่อนนะฮะไม่รู้ว่าด้วยเหตุด้วยผลอะไร
หรือว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเช็คเด้งหรือว่าไงไม่รู้
ต้องรอตำรวจเคลียร์เรื่องนี้นะฮะคุณผู้ชม